คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ก็คือฮากันในโลกโซเชียล
จริงต้องบอกว่ามันก็เป็นข่าวเป็นคราวกันมาอย่างเนื่องนะคะ
สำหรับกรณีดาราสาวตายมนัสนันค่ะที่ก่อนหน้านี้เคยมีนำเสนอแล้ว
เรื่องของการไปขโมยโทรศัพท์แม่ค้าในตลาด

ล่าสุดมีคนไปเจอเธออยู่ริมถนนในสภาพเร่ร่อน
ผมเนี่ยเหมือนถูกกล้อนแล้วก็ไปนั่งขอทาน

คือแบบสวยเซ็กซี่เลยอะค่ะ
เขาบอกว่าวงการบันเทิงมันมีขึ้นมันก็มีลงเหมือนกันนะคะ
หลายคนที่โด่งดังอีกหลายคนก็ไปไม่ถึงฝันก็มี
อันนี้ก็คือภาพตอนช่วงที่เนี่ยค่ะภาพยนตร์เรื่องแสบสนิทจิตสายหน้าที่เธอเล่น
ตายมนัสนันปานดีนะคะ
ตอนนี้เธออายุสามสิบสี่ปีแล้ว
เธอเล่นเรื่องแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าแล้วก็เล่นเรื่องโกยเถโยมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วย
ก็เป็นที่รู้จักประมาณนึงเลยอะค่ะ
ทีนี้กรกฎาคมปีห้าเก้า
ตกเป็นข่าวโดนจับคดีขโมยของและกระเป๋าเงินที่ตลาดนัดกลางอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ตอนนั้นน่ะอ้างว่าเป็นบ้าเสียสติ
เพราะเสียใจที่แฟนนุ่มประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตกระทันหัน
แล้วก็มีประวัติต้องคดียาเสพติดด้วย
เธอก็เงียบหายจากวงการบันเทิงไปนานกว่าสิบปีเลยนะคะ
ล่าสุดโลกโซเชียลมีการเผยแพร่ภาพของเธออีกครั้ง
แต่สภาพเนี่ยคุณผู้ชมจำไม่ได้เลยจริง

ของความจมูกโด่งของความสวยอยู่บ้างนะฮะ
อยู่ในสภาพเร่ร่อนค่ะตัวมอมแมมผอมเกรงตัดผมทรงสกินเฮด
คือเอาจริงถ้าเดินผ่านก็ไม่รู้ว่านี่คือตายมนัสนันจริง
แล้วก็นั่งขอทานคอยขอเงินคนที่เดินผ่านไป
ผ่านมาหิวข้าวขอซื้อข้าวประทังชีวิต
เมื่อวานทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบคุณตายนะคะ
ก็เห็นว่าเธออาศัยอยู่กับแม่ในบ้านที่ปลูกเป็นที่พักอาศัยชั่วคราว
กลางพื้นที่โล่งในซอยชุมชนวัดเขาแตงอ่อนในอำเภอศรีราชา
ถามว่าออกไปขอเงินเขาจริงหรือเปล่า
เธอก็ยอมรับว่าจริงก็ชอบออกไปขอเงินคนแถวนั้นแหละ

ส่วนตัวก็ไม่ได้อยากให้ใครเห็นเธอในสภาพแบบนี้หรอก

คิดถึงงานในวงการบันเทิงที่มีโอกาสได้ทำ
ทีนี้คุณแม่ไปถามคุณแม่หน่อยว่า

ใช่มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวคุณแม่
นางอุสาจันกัดค่ะคุณแม่เล่าให้ฟังว่า
ช่วงที่ลูกสาวทำงานในวงการเนี่ย

หลังจากนั้นลูกสาวมีสามีก็อำลาวงการไป
มีลูกผู้หญิงสองคนแปดขวบคนหนึ่งหกขวบคนหนึ่ง
หลังจากนั้นล่ะค่ะที่ชีวิตของตายพลิกผัน
คือติดเพื่อนแล้วเพื่อนเป็นเพื่อนไม่ดี
พากันไปมั่วสุม เสพยาเสพติดจนหลงระเริง
ยับยั้งชั่งใจไม่ได้แล้วก็ถูกตำรวจจับ
จากนั้นก็กลับมาอยู่ที่อำเภอศรีราชา

กลางคืนก็เก็บขยะไปขายแลกเงิน
บ้างก็ไปอาศัยโรงพักนอนบ้าง
ก่อนหน้านี้เคยถูกทำร้ายจนหัวแตกมาแล้วด้วย
ทุกวันนี้เนี่ยตายไม่ติดยาแล้วนะคะ

แม่บอกว่าก็อยากจะพาลูกไปรักษาให้หายเหมือนกัน
จะได้มีชีวิตเหมือนปกติทั่วไป
คือเขาบอกว่าเหมือนเธอประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ด้วย
ก็เลยทำให้สมองมีอาการผิดปกติ
ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ไปนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะอดีตโปรดิวเซอร์หนังดัง
อย่างคุณสมเกียจคุณานิธิพงศ์
ที่เคยปั้นดาราดังในยุคไฟล์สตาร์นะคะ
ทั้งพี่แหม่มจินตราพี่แอนทองประสมคุณธัญญาธัญเรศ
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของหนังโกยทยมด้วย

ตกใจมากนะที่เห็นตายในสภาพนี้
เคยร่วมงานกันในช่วงที่ตายยังสดใสแล้วก็น่ารักอยู่
ถ้าหากว่าตายอยากกลับคืนสู่วงการจริง
ต้องกลับตัวกลับใจนะตั้งสติใหม่
แล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วย
คือล่าสุดตอนที่ทีมข่าวลงไปพูดคุยเนี่ยนะ
เธอบอกว่าเธอจำเพื่อนนักแสดงที่ชื่อแตงโมได้

แล้วก็ร้องไห้บอกว่าคิดถึงแตงโมมาก
ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตแกทำให้แกเป็นแบบนี้
แต่จะช่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ

ถึงแม้เลิกยาแล้วแต่ว่าเหมือนว่าร่างกายยังไม่ปกติ
คือต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าปัญหาเกิดจากอะไร
เป็นผลกระทบกระเทือนจากที่ถูกทำร้ายหัวแตก

ใช่นะครับเราเห็นแล้วก็สะเทือนใจนะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้นะครับ